สำหรับดาราที่ตอนนี้กลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วนะฮะแต่ว่ายังสวยอยู่
พากันไปออกงานทั้งครอบครัวเป็นครั้งแรกนะครับคุณผู้ชม
หลังจากที่เธอเนี่ยแล้วก็สามีนักบินถูกชาวเน็ตวิจารณ์ยับเลย

ว่าเป็นลูกที่ไม่รักคุณพ่อคุณแม่เป็นลูกอักกะตันยูประมาณนั้นนะฮะ
ซึ่งครั้งนี้ค่ะคุณแจซอนและคุณสามีเนี่ย
พร้อมตอบคำถามทุกข้อสงสัย
ค่ะ

มันมีผลกับสภาพจิตใจเรา

เรามันนอกจากความรู้สึกมันก็มีเหตุผลหรือมีปัจจัยอื่น
มันก็ชีวิตมันต้องเดินต่อไปครับมันก็นะมันก็ต้องเดินต่อไปครับ
เป็นว่าพร้อมตอบทุกคำถามแล้วก็ได้คำตอบว่ายังไม่ขอพูดนะคะ

ต่อกันที่บทบาทการเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งของสาวกุญแจซอนนะฮะ
บอกว่าลูกเป็นส่วนสำคัญมากเลยที่เข้ามาเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตครอบครัว
แล้วก็ทำให้เธอเองเข้าใจถึงความรู้สึกของคนเป็นแม่มากขึ้นค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวพอถึงเวลาที่เหมาะสมเธอบอกว่ามันต้องมีวันนั้นแหละ
ที่จะได้เข้าไปหาคุณพ่อคุณแม่ของเธอนะคะ
ส่วนคุณสามีเองก็ประกาศชัดเหมือนกันค่ะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ห้ามภรรยานะคะ
ที่จะกลับเข้าไปรับงานในวงการบันเทิงอย่างที่เป็นข่าวกันค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากนะคะ ก็ยังชอบอยู่ค่ะ ใช่แต่
แต่ช่วงนี้คือแบบก็ยังดูลูกอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเป็นงานจ๊อปอะไรอย่างนี้ก็ยินดีค่ะ
เป็นสิ่งที่เขาชอบเขาอยากทำมันก็เป็นส่วนเติมเต็มของชีวิต
เพราะด้านบันเทิงก็อยู่กับชีวิตคุณแจซอนมาประมาณสิบปีแล้ว
คือผมไม่สามารถบังคับความคิดของใครได้นะครับอันนี้ก็ขอให้แล้วแต่แต่ละวิจารณญาณของแต่ละท่านแล้วกันนะครับผม